ปิดท้ายเบรกนี้พาคุณผู้ชมไปดูร่างทรงกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นมิติใหม่ของร่างทรงจริงนะคะ
ปกติร่างทรงเขาก็จะอย่างนี้ประมาณนี้เท่านี้นะ
แล้วก็จะพูดจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
แต่ทีนี้ค่ะร้องเพลงให้ฟังเลย
และเป็นเพลงที่ดังมากในช่วงแรกของการกักตัวโควิด

ขอประทานโทษร่างทรงเป็นนุ่นเจนหรือโบ
นั่นแหละต้องเลือกค่ะว่าจะเป็นเจ้าแม่นุ่นเจ้าแม่เจนหรือเจ้าแม่โบ
แต่ว่านุ่นเจนโบเขายังมีชีวิตอยู่เป็นคนปกติ

ยังไงกัน แล้วชาวบ้านก็นั่งกันแบบสนุกไปด้วยป่ะ ใช่ค่ะ
บ้านเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายนะคะแล้วแต่ละคนก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคือหัวเราะไปด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมิติใหม่จริงๆของร่างทรงเขาบอกช่วงนี้มีมีมีเขาเรียกว่าอะไรนะร่างมาประทับแล้ว
มาประทับแล้วแล้วก็เลยเกิดความสนุกสนานขึ้นมา
แล้วก็เปิดเพลงให้องค์ท่านได้เต้นกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองที่บ้านหลังหนึ่ง
ตำบลสำโรงในเทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะ
คนที่โพสต์คลิปนี้เขาไม่ได้ให้รายละเอียด
ว่าเป็นการเข้าทรงเทพเจ้าอะไรหรือเจ้าแม่อะไร
แต่เขาบอกว่าเป็นมิติใหม่จริง
เขาบอกว่าเขาเคยไปดูงานที่มีร่างทรงหลายงานแล้วค่ะ
งานนี้งานแรกที่ร่างทรงลุกขึ้นเต้น และเป็นเพลงดังด้วย
ดิฉันก็มีคำถามอยู่ในหัวก็อยากรู้ว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่มาประทับทรงเนี่ย

หรือเจ้าพ่อเจ้าแม่เขาชอบชอบเพลงชอบเต้นแบบนี้ ให้เต้น
ให้เต้นบูชาหรือเปล่า หรือว่าเป็นยุคใหม่อะเนาะ
ใครทราบใครไปวันนั้นเหตุการณ์วันนั้นบอกเพิ่มเติมมา